ขอแสดงความยินดีกับนางร้ายสุดแซ่บหุ่นเสีย

ที่เขาบอกว่ายกกันมาไหล่หัก

โดยเจ้าสาวพี่อุ้มแล้วก็เพื่อนเจ้าสาวมาในชุดจีนสีแดงสดใสเลยค่ะ
ส่วนเจ้าบ่าวค่ะพี่บอลก็มาหล่อแบบเนียบนะคะยกขันหมากพร้อมกับสินสอดที่เขาบอกว่ามันหนักมากนะคะ
ถ้าเกิดว่ารู้ยอดสินสอดเนี่ยมีกรี๊ดคอแตกกันอย่างแน่นอนบรรยากาศช่วงเช้าค่ะเริ่มกันมาตั้งแต่เวลาแปดโมงเช้าเลยนะคะ
เพราะว่าคนกั้นประตูเป็นน้องสาวนิวเคลียร์ฮันซา
แล้วก็ดีเจเพชรจ้านั่นเองนะคะเห็นว่าแกล้งโอ้โหเจ้าบ่าวตลอดเลย
แล้วพอถึงช่วงพิธีการยกน้ำชาสู่ขอค่ะ
อุ้มแล้วก็พี่บอลกลั้นน้ำตาเอาไว้ไม่ไหวด้วยนะคะ
ส่วนความรู้สึกของทั้งคู่จะเป็นยังไงนะครับ
เดี๋ยวไปติดตามชมได้ในบันเทิงไทยรัฐเย็นนี้
เอาเป็นว่าบันเทิงไทยรัฐของเราก็ขอแสดงความยินดีกับทั้งคู่ด้วยนะคะ
กระแสข่าวผ่านอะไรมาต่างมากมายก็ยังคงไม่ปล่อยมือกัน